ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะกับการจากไป
ของคุณเหมนะคะภูมิภาดิตนักแสดงชื่อดังนะคะ
ก็เมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีชาปนกิจศพนะคะ

โดยมีเพื่อนดารานะคะมาร่วมงานกัน
ส่งคุณเหมเนี่ยขึ้นสวรรค์ครั้งสุดท้ายค่ะ

คุณตายชัชดาพรคุณยุ้ยจิรนันคุณทันธนากรคุณเอ็กซินา
แล้วก็คุณอ๊อฟชนะพลอย่างที่เห็นในภาพเนี่ย

ขณะที่มดดำคชาพานะคะก็ร่วมทอดผ้าบังสกุลค่ะ
นี่คุณพ่อค่ะทางด้านคุณพ่อของคุณเหม
นะคะก็เป็นคนถือผ้าสีขาวซึ่งข้างในเนี่ยคาดว่าเป็นผ้าที่คุณเห็มใช้ผูกคอจนเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้หาไม่เจอหาเจอแล้วนะคะ
แล้วก็แว่นตาค่ะที่ถือไว้ในมือด้วยค่ะ
ซึ่งทั้งสองสิ่งเนี่ยครอบครัวจะเผาไปกับร่างของคุณเหมนะคะ
ขณะที่แฟนสาวน้องเหนือเนี่ยก็อยู่ในอาการโศกเศร้าสลดตลอดเวลาคนนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้ติดใจกับสาเหตุการตายนะคะ
ก็อย่างที่ทราบก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เสร็จพิธีนะคะก็จะนำกระดูกไปลอยที่แม่น้ำชีนะคะ
ที่บ้านเกิดจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์คุณอ๊อฟชนะพลสักเล็กน้อยค่ะ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นผมว่าทุกคนมองข้ามไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
อาการที่เขาแสดงออกมา มันแสดงออกได้ได้ชัด ว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า
แต่เขาไม่ได้พูดให้เพื่อนหรือให้พี่ในกลุ่มรู้สึกเครียดไปด้วยกับเขา
เห็มคือคนดีคนหนึ่งคนที่มีประโยชน์ต่อสังคมหนึ่งคน
ผมเชื่อได้ว่าไม่ว่าจะวงการไหน หรือคนที่รู้จักเหม ทั่ว
เขาก็จะจดจำในความดีของเหมที่ที่น่าจดจำครับ นะคะอืม ค่ะและเนื่องจากการจากไปของคุณเหมนะคะเห็นเขาบอกว่ามีข้อมูลที่พอเอามาโยงโยงกันแล้วมันก็ดูน่าตกใจอยู่เหมือนกันค่ะ เปิดเผยมาจากเจ้าของบทประพันธ์ลายกินรีนะคะเป็นละครใหม่ของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ อืม ค่ะ
ซึ่งก็เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายที่คุณเหมเพิ่งไป fitting มานะคะมีการโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยบอกว่ามีคนมาถามว่าคุณเหมเนี่ยรับบทเป็นใครในเรื่องนี้นะคะคำตอบก็คือรับบทเป็นนายเชี่ยวค่ะซึ่งตัวละครนายเชี่ยวเนี่ยในเรื่องก็เสียชีวิตจากการแขวนคอค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีการจบชีวิตเช่นเดียวกับชีวิตจริงของคุณเหมด้วย
เขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าคุณเห็มจะตัดสินใจจากไปด้วยวิธีการเดียวกันกับตัวละครนั่นเองค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชม
ที่รู้สึกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น เลยใน งาน ในงานที่เขากำลังจัดการงานศพของคุณเหมอยู่ใช่เมื่อวานนี้คุณผู้ ชม คือ

ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองค่ะมีช่างแต่งหน้าท่านหนึ่งค่ะ

คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงเสื้อสีขาวคนนี้นะคะ
เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นร่างทรงคุณเหมเดินมาเนี่ยมีเป็นคลิปด้วยจริงแล้ว
คือเดินมาร้องห่มร้องไห้โวยวายชุดใหญ่บอกว่าเขาเป็นเหม
รู้สึกเสียใจอยากจะมาขอโทษคุณพ่อคุณแม่นู่นนี่นั่นค่ะ
เพื่อนในงานก็ตกใจกันนะคะแล้วก็ออกมาเขย่าตัวคุณป้าท่านนี้แหละบอกว่า
ถ้าเป็นเหมจริงบอกมาซิว่าพวกผมเนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง

ตอบไม่ได้สิคะเอาแต่ยืนร้องไห้ทำท่าเลิกลักเลิกลักนะคะ
ท้ายที่สุดก็โดนอันเชิญออกไปค่ะ

ใช้ว่าคำอัญเชิญนี่คือประชดนะคะเขาไล่ออกไปจากงานเลยค่ะ
บอกว่าบรรยากาศคือโศกเศร้าทุกคนอยู่ในความเสียใจ
และยังมาทำมาหากินด้วยอาชีพแบบนี้เหรอ

ดีเขาไม่แจ้งตำรวจจับก็บุญเท่าไหร่แล้วนะคะคุณป้า